ฝากร้านกับไทยรัฐ สู้ โค วิด สู้ โค วิดวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ชื่อว่าร้านมารวยก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณใครที่เคยลิ้มลองรสมารวยก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
ที่ตลาดน้ำบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้าตอนนี้เจ้าของร้านเขาย้ายร้านมาเปิดที่ตำบลโคกไทย
อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจินบุรีนะคะ แนะนำมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสูตรเครื่องเทศนานาชนิด
เพราะเขาบอกว่าน้ำซุปเขาเนี่ยหอมกลุ่นรสชาติละมุนลิ้นเลยแล้วเขาใช้มะนาวสดในการทำต้มยำนะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีขนมอย่างลอดช่องกะทิสดแล้วก็มีกาแฟโบราณ
หรือบางวันคุณอาจจะได้กล้วยได้มะม่วงเขียวเสวยสดสดจากต้นอ่า
ส้มโอทองดีตัดมาใหม่จากสวนกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยก็ได้
ใครสนใจจะสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะหนึ่งสองสาม
ใครแชะไม่ทันนะฮะเข้าไปจดกันได้นะครับ
บอกแบบนี้ละกันนะกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด